คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าคนที่มีอาคมเนี่ย
วันหนึ่งอาคมหรือศัยศาสตร์มนต์ดำต่าง
มันอาจจะกลับย้อนเข้าหาตัวคุณได้
ที่จังหวัดแพร่ค่ะคุณตาชาวกะเหลี่ยงท่านอายุแปดสิบเก้าปีแล้วนะ
อาการแปลกทะลึงหูทะลึงตา
เสียงดังพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ลูกหลานเชื่อว่าของมันย้อนกลับเข้าตัว
เพราะว่าสมัยหนุ่มเนี่ยคุณตาร่ำเรียนวิชาอาคมค่ะ
ก็เลยหาใครช่วยดีหาใครไม่ได้ค่ะ

คุณตาคนนี้ชื่อว่าคุณตาติ๊บแดงค่ะ
อายุแปดสิบเก้าปีแล้วเป็นชนเผ่ากะเหลี่ยง
คุณตานั่งท่องคาถาอาคมอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็มีอาการแปลกพูดจาไม่รู้เรื่อง
ลูกสาวบอกว่าที่พ่อเป็นแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าของย้อนเข้าตัวพ่อหรือเปล่า
ทั้งบริเวณบ้านของคุณตาติ๊บแดงนะคุณผู้ชม

แล้วก็เคยเป็นจุดที่ทิ้งซากศพทารกด้วย
ตลอดเวลาที่อยู่บ้านลูกสาวแล้วก็ภรรยาของคุณตาติ๊บแดงนี่นะ
เจ็บป่วยเป็นประจำเลยย้ายบ้านหนีมาแล้วก็หลายครั้ง
แต่คุณตาติ๊บแดงไม่ยอมย้ายออกไปไหน
ยืนยันว่าจะอยู่ที่นี่แบบนี้แหละ
เพราะเชื่อว่าด้วยวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมานี่นะ
คุณตาบอกว่าสู้ได้ไอ้พวกผีปีศาจเข้ามาเลย
นางสาวพิมเต็มเขียวอายุห้าสิบเอ็ดปีลูกสาวของคุณตาค่ะ

พ่อร่ำเรียนวิชาอาคมตั้งแต่สมัยหนุ่ม
สมัยก่อนเขาเชื่อว่าพ่อเขานี่นะ
เป่าปัดรักษาคนในหมู่บ้านมากกว่าห้าสิบหกสิบปีสิบกว่าปี
ให้หลังมาเนี่ยหยุดรักษาไปแล้วเพราะว่าชราภาพ
แต่จะมีการทำพิธีเส้นไหว้ผีครูทุกปีเลยคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้คุณพ่อเขาเนี่ยนะคุณตาติ๊บแดงเนี่ย
เป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็โรคพาคินสันค่ะ
แต่มาพักหลังพ่อมีอาการแปลกแลบลิ้นปลิ้นตาด้วย
คาถานี่นะวันเนี่ยท่องไม่รู้กี่บทค่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะว่าของเข้าตัวหรือเปล่าค่ะ
ท่านจะแบบแลบลิ้นแล้วก็ลิ้นเหมือนกระด้าง
แล้วก็จะมีไหว้มีกราบ
แบบถ้าเราไปพูดไปอะไรแกจะไม่สนใจ
แกจะพูดแกจะอยู่คนเดียวแบบนั้นเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะ เราตกใจไหมทำไม ค่ะ
ตกใจคือมันแปลกไปมันไม่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ปกติแกก็จะเป็นคนขี้บ่นอยู่
แต่แบบนี้มันผิดปกติค่ะ

กำลังแกอาจจะลดลงรักษาไม่ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ร้องหาหมอปลาหมอปลาก็ไปถึงที่ค่ะ

ตำบลแม่ปาร์คอำเภอวังชิ้นที่แพร่คุณผู้ชม
หมอปลาไปแล้วไปพร้อมทีมงานเลย

พอก้าวขาเข้าบ้านหมอปลาบอกอุ๊ยอาการมาหา

ไหลยิ่งพอหมอปลาเข้าไปใกล้ตัวคุณตานะ
อาการหมอปลาบอกหนักเลยถึงขั้นต้องวิ่งออกมาอ้วกนอกบ้าน

สัมผัสได้ถึงผีวิญญาณเต็มไปหมดเลยอยู่รอบตัวคุณตา
เหมือนบรรดาวิญญาณต่างเขามารอเอาชีวิตคุณผู้ชม
เพราะว่าของเนี่ยวิชาอาคมที่คุณตาเคยใช้เนี่ย
มันย้อนกลับเข้าคุณตาอยู่ตอนนี้วิ่งไปแล้ว
อ้วกเลย เหรอ

อมน้ำหูน้ำตาไหลจะอ้วกจะอาเจียนออกมาอะไรแบบนี้
ใช่แล้วคือหมอปลาเนี่ยบอกเลยว่าต้องช่วยคุณตาด่วนเลยนะ
เพราะว่าอะไรถ้าไม่ช่วยคุณตาเป่าปัดสิ่งชั่วร้ายออกไปนะ
หลังจากนี้คุณตามีชีวิตอยู่ต่อได้สิบห้าวันเท่านั้น

อันนี้หมอปลาเขาบอกแล้วถ้าไม่ช่วยนี่นะ
คุณตาโอ้โหหลังพระอาทิตย์ตกดินทรมานแน่นอนมีอาการแปลกแน่นอน
เลยอยากให้คนในครอบครัวตกลงกันหน่อยละกันนะ

สุดท้ายก็ได้ ข้อสรุปมาว่า ลูก บางคน ทำใจไม่ ได้ ค่ะไว้หลายๆครั้งว่าบาง ครั้งเราคิดว่า สิ่งที่ เราร่ำ
หากบอกว่าสิบห้าวันพ่อต้องไปใช่ไหม
เพราะฉะนั้นทำดีกว่าทำไหมทำไม่ทำ
บางคนก็บอกว่าไม่ทำดีกว่าเอายังไงดี
สุดท้ายลูกบอกว่าไม่ทำดีกว่านะฮะ

คือกลัวก็กลัวแต่บอกว่าถ้าทำพิธีแล้ว

คือที่ลูกตัดสินใจไม่ทำ
เพราะว่าหมอปลาบอกไงว่าถ้าได้ทำพิธีเนี่ย
ถ้าทำนะอันนี้คือในกรณีที่ถ้าทำพิธีแล้วปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
หมอปลาจะทำให้แต่เท่ากับว่าคุณตาจะอายุสั้น
ก็คือจะอายุอยู่ได้ประมาณไม่เกินสิบห้าวัน

ให้พ่อไปตามอายุไขดีกว่า

ก็ต้องดูแลกันใกล้ชิดว่างั้นเถอะค่ะ